มาดูอีกคดีหนึ่งเป็นชาวต่างชาติ
เขาถูกขู่กันโชคทรัพย์จากชาวต่างชาติด้วยกัน

ถ้าไม่เอาเงินมาให้จะเขาใช้คำว่าฆ่าล้างโคตรทั้งครอบครัวเลย

ตำรวจก็เลยซ้อนแผนว่าจะเอาเงินไปให้คนที่ข่มขู่
แล้วท้ายที่สุดจับกลุ่มได้นะครับ
ตำรวจกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูทรภาคห้า
สอบปากคำชายชาวต่างชาติสองคน

ไปรับเงินสดจำนวนหนึ่งล้านสี่แสนบาท

ก่อนหน้านี้ตำรวจได้รับแจ้งจากผู้เสียหายสัญชาติออสเตรเลีย
พักอยู่ในอำเภอแม่บริมเชียงใหม่

ขู่กันโชคทรัพย์ขอเงินสดจำนวนหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท

พร้อมกับข่มขู่ว่าหากไม่นำเงินมาให้ในตอนบ่ายเมื่อวานนี้

จะฆ่าล้างโคตรทั้งครอบครัวเลย
ซึ่งตัวผู้เสียหายสัญชาติออสเตรเลียเนี่ย

ก็เลยได้มอบเงินสดให้ผู้ต้องหาไปแล้วสามแสนบาท

ผู้ต้องหาทั้งสองก็ยังข่มขู่
นัดผู้เสียหายให้นำเงินที่เหลือมามอบให้

ทางสารวัตรสอบสวนสพแม่บริม
รีบไปขออนุมัติศาลจังหวัดเชียงใหม่ออกหมายจับเลยนะ
ความผิดฐานร่วมกันกันโชคทรัพย์
แล้วก็ประสานตำรวจกองบังคับการสืบสวนสอบสวนภูทรภาคห้า
วางแผนเป็นดิบวางแผนอย่างดิบดีเลย
ให้ผู้เสียหายโทรศัพท์แจ้งให้ผู้ต้องหาบอกว่ามา
มารับเงินตามสถานที่ตามเวลาที่เรานัดหมายกันไว้ได้
โดยตำรวจก็แอบซุ่มดูอยู่
และเมื่อผู้ต้องหาทั้งสองไปรับเงิน
ก็เลยเข้าจับกลุ่มตัวดำเนินคดีในที่สุดนะครับ

ในการก่อเหตุกันโชคทรัพย์เพื่อนชาวต่างชาติมาแล้วหลายครั้ง